ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ดิฉันก็พาคุณผู้ชมยังอยู่บนท้องถนนค่ะ เป็นรถเก๋งซิ่งชนรถกระบะแล้วขับหนีคือ
ยูเทิร์นกลับมาแล้วก็ไปชนรถคันอื่นๆอีก ห้าหก คันค่ะได้รับบาดเจ็บกันหลายคนเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเป็น กล้องหน้ารถคือตำรวจที่ชลบุรีเนี่ยครับ
เขาบอกว่ามาดูเหตุการณ์นี้ซึ่งมีรถชนกันหลายคันแล้วก็มีคนบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เนี่ย
ห้ารายด้วยกันที่ถนนพระยาสัจจาช่วงยูเทิร์นกลับรถ
ตรงตัวเมืองชนบุรีเนี่ยคุณผู้ชมดูคือมันชนแล้วก็ไปชนคันอื่นต่อกันไปอีกหลายคัน
ในที่เกิดเหตุเนี่ยรถคันนี้ก็คือซูบารุสีขาวดูสภาพคุณผู้ชมหงายท้องแบบนี้เลย
คนที่ขับรถคันนี้เป็นชาวต่างชาตินะคุณกาย ครับ ชื่อเอ่อเอ่อเป็นชาวอาร์เจนตินา อืม
อายุสี่สิบหกปีแล้วเนี่ยที่เห็นกู้ภัยเขากำลังพยายามง้างประตู
คือพยายามจะเอาออกมาเพราะว่าตัวเขาเนี่ยติดอยู่ในรถก็ต้องงัดตัวเขาออกมานำส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยชายชาวอาเจนติน่าคนนี้ก็เสียชีวิตค่ะ
ห่างออกไปมีมอเตอร์ไซค์รถกระบะถูกชนนะคะจากอุบัติเหตุครั้งนี้แหละนะคะ
เสียหายรวมทั้งหมดสี่คัน ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเขาเห็นซูบารุสีขาวคันนี้เนี่ย
ขับมาอย่างเร็วเลยค่ะแล้วก็ชนกับรถกระบะหลังจากนั้นย้อนสอนกลับมาชนรถอีก ห้าหก คัน
แล้วก็พยายามขับหนีค่ะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นด้วยความเร็วหรือเสียหลัก
หรือรถมันไม่สมบูรณ์หรืออะไรก็ไม่ทราบนะคะรถคันนี้ก็เสียหลักหงายท้อง
อย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะนี่นี่นี่ก็เป็นช่วงหนึ่งเนี่ยขับมาชน มอเตอร์ไซค์มีกล้อ
หลายมุมด้วยนะ หลายมุมเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนกับไปชนหลายคันนะคะ
สอบถามหนึ่งในเจ้าของรถที่ถูกชนเสียหายก็บอกว่ารถคันที่ชนเขาเนี่ยก็ซูบารุเนี่ยชนคันอื่นมาก่อนแล้วก็มาชนรถของเขาแล้วรถของเขาเองเนี่ยก็มีเด็กอยู่ด้วยค่ะ
ตอนแรกก็ขี่รถย้อนสอนมาครับ ครับแล้วทีนี้ก็พุ่งเข้าไปข้างใน ใช่ครับพุ่งเข้าไปเสร็จปุ๊บก็เขาก็ออกรถออกมา ครับ พุ่งไปนู่นเลย
แล้วก็มาเหมือนแบบเดินตรงกลางถนนเลยครับแล้วทีนี้ก็ เตะรถเขาบ้างแล้วก็มาที่ร้านครับ
แรกก็เดินมาเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็มาหยิบหมูผมก็เลยห้ามมาก่อนตอนแรกก็ผมจะล็อกไว้แล้วแหละ จะล็อกไว้เพื่อให้เขาอยู่
อาการเหมือนเมาครับแต่ว่าเราไม่ทราบว่าเมาอะไรแล้วทีนี้เขาก็เขาก็เดินกลับไปที่รถ
แล้วเขาก็ไปหยิบอะไรสักอย่างน่าจะเป็นมีดป่ะครับไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ทีนี้เขาก็เข้ารถไป เสร็จปุ๊บเขาก็ถอยหลังเลยครับถอยหลังแล้วเขาก็เหยียบ เหยียบเต็มเลย

เป็นคนอาเจนติน่าใช่ไหมที่ขับนะครับในพื้นที่ชลบุรีนะครับ ค่ะ